มาถึงข่าวเศร้าของคนเมืองนนท์นะครับ
ท่านเจ้าอาวาสวัดตึกที่นนทบุรี

มรณภาพจากโควิดสิบเก้าด้วยแหละครับ
จริงเนี่ยท่านเพิ่งจะได้รับตำแหน่งเจ้าวาด
ยังไม่ทันถึงเดือนเลยนะครับคุณผู้ชมครับ

วัดตึกตะบนบางไผ่อำเภอเมืองนนทบุรีครับ
รถกู้ชีพสยามนนทบุรี
เคลื่อนศพของพระครูประหลัดมานิษฐ์
ธรรมธีโรท่านอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ยี่สิบเอ็ด พรรษา

เข้าไปทำพิธีชาปนกิจท่ามกลางสายฝน
และได้นำร่างขึ้นเมนประชุมเพลิงทันที
พระเลขานุการเจ้าคณะตำบลบางไผ่ระบุว่า

ท่านเพิ่งจะได้รับตำแหน่งนะฮะ
เจ้าอาวาสวัดตึกเนี่ยเมื่อวันที่สามสิบมิถุนายนที่ผ่านมานี้เองนะครับ

ส่วนมากเนี่ยท่านจะอยู่ที่ย่านตลาดนนทบุรี
และตัวท่านก็ออกบินทบาทที่ตลาดทุกวัน
คาดว่าจะติดเชื้อมาจากการไปบินทบาทที่ตลาดนี่แหละ
นายประถมพันธ์ชอบใช้ท่านเป็นวัยยาวัชกรวัดตึกเนี่ยนะฮะ
เล่าบอกว่าเมื่อวันที่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
พระครูเนี่ยมีอาการปวดท้องอย่างรุนแรงเลยนะ
ลูกศิษย์เนี่ยนำท่านส่งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางไผ่นะครับ
รักษาเบื้องต้นไปแต่อาการไม่ดีขึ้น
จึงส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
หมอก็ตรวจนะฮะพบว่าท่านเจ้าอาวาสเนี่ยมีเลือดออกในกระเพาะอาหาร
ให้การรักษานะครับแล้วก็ตรวจหาเชื้อโควิด
ปรากฏว่าท่านติดโควิดฮะท่านติดโควิดเนี่ย
โดยก่อนหน้าที่ท่านจะมรณภาพนะครับอาการของท่านดีขึ้นนะ
เลือดที่เคยออกในกระเพาะในลำไส้ก็ออกน้อยลง
หลวงพ่อยังพูดคุยได้ปกติเหมือนเดิมจากนั้นวันเดียวสุดครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าหลวงพ่อไม่ไหวแล้วเนื่องจากเชื้อลงปอด
กระทั่งท่านมรณภาพอย่างสงบช่วงสิบเอ็ดโมงเช้าของเมื่อวานนี้

ต้องประกอบพิธีกันท่ามกลางฝนตกแบบนี้เลย
วัยยาวัชกรเล่าต่ออีกนะครับบอกว่าท่านเจ้าอาวาส
อยู่แต่วัดไม่ได้ไปไหนคือกิจนิมนต์อื่นไม่มี
มีก็คือไปบิณฑบาตที่ตลาด นนท์ นี่ ไง เท่านั้น เองอะช่วงนี้ไม่ มี เยอะหนัก นะคะสี แดงเข้ม เลย ใช่ เท่านั้นเองไม่มี ไป รับงานบวชงานแต่ไม่มีเลย ไม่มี แ ต่ก็ต้องยอมรับว่าเมืองนนท์ก็ อ่านะฮะคือเลยคาดว่าท่านเนี่ยติดเชื้อโควิดจากสีแดงอะ สีแดง
การไปตลาดนะครับส่วนคนขับรถสับปะเรอผู้ใกล้ชิดเจ้าอาวาสทั้งหมดเนี่ยนะ
ก็เข้ารับการกักตัวที่สถานกักตัวย่านสุขุมวิทย์แล้วนะครับ